มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์

เหมือนแบบว่าเราจะให้ไปช่วยเหลือ

เดี๋ยวเขากรี๊ด
แต่เขากิน

ป้าครับ ป้าครับขอโทษนะฮะ

อยู่ในชาตินี้หรือชาติไหน ชาตินี้เหรอฮะ แล้วคุณเชื่อ ชาตินี้
คุณชื่อแหววเหรอ อีแหววนี่เป็นใคร อีแหวว โอ้หนูรู้แล้วตั้งแต่ตั้งแต่คนคนใช้ที่บ้านเก่าของคุณปู่อะค่ะ คือ ทำไมฮะ
กับคุณแม่ค่ะแล้วคนใช้คนนี้เขาแอบชอบคุณพ่ออยู่ ครับ

ใช่ค่ะเป็นคนใช้ของคุณปู่ หรือ

เพราะคุณแม่เขาเล่าให้ฟัง

คือจะมีมีวิญญาณเข้าเข้าออก

มัน มันมาแยกหนูไปจากกู

กัน ให้เขาไปแก้ที่วัดดีกว่า

ไม่อยู่แล้วค่ะทิ้งไปแล้วค่ะ คุณพ่อคุณพ่อ

ฮะ ทิ้งไป แล้ว นานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะ

คุณคุณแม่มีอาการอย่างนี้ประมาณประมาณสักกี่กี่เดือนแล้วนะ
คือถ้าเกิดเป็นหนักที่อย่างที่หนูบอกค่ะ
เหมือนแบบว่าจะจะพามาที่ที่แบบจะรักษา
จะเอาเอาของออกจะมีอาการหนักอย่างนี้

แล้วเวลานั่งสวดมนต์สมาธิก็รู้สึกเขาจะไม่ยอม จะมาดึงจะมาดึงผมจะมาอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขา

แล้วเวลาดีก็มีดีก็ดีไม่มีอะไรใช่ไหม

หนูกลัวเขาไม่อยากได้ยินเขานิดนึง

เพราะเสียงเขามันแบบแสบแก้วหู ตอนนี้

เสียงเขามันแบบแสบแก้วหูหนู
คุณแม่แล้วใช่ไหมคุณคุณติ๋มครับคุณแม่ติ๋ม

คุณแม่ติ๋มใจเย็นครับคุณแม่ติ๋มครับ

แทงที่หัว จะเหมือนมีอะไรที่คุณแม่บอกจะเหมือนมีอะไรมาทิ่มที่หัวตลอดนะคะ มีมี

แล้วธรรมดาดึกเป็นอย่างนี้ไหมฮะ จะจะ
จะปวดหัวจะช่วงช่วงเย็นนะคะ
พอเริ่มพบค่ำจะมีอาการปวดหัว
เหมือนใครเอาอะไรมาจิ้มมาแทงอย่างนี้
แล้วก็จะมีมาจิ้มตามขาตามอะไรอย่างนี้

มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าพูดจริงไหม
คือคุณแม่เขาเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่ที่ว่าตอนแต่งงานบ้านคนใช้อะค่ะของคุณปู่อะค่ะ
เขาเหมือนกับมีอะไรแบบไม่ไม่ชอบให้คุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานกัน

แล้วคุณแม่สงสัยว่าเหมือนทำของใส่
แล้วนี่แม่เป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วนี่

เคยมีที่ที่ที่ป้าเขาจะฆ่าตัวตายบ้างไหมอะคะ
มีค่ะมี สามครั้งแล้ว สามครั้งแล้ว ทำไม
หนูจะบอกว่าวันนี้ถ้าไปวัดได้ก็ขอให้ไป อยากให้ไปที่วัดวันนี้ได้ไหม
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่พาไป ค่ะทำไมต้องไปไปในวันนี้ลูก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนักกว่านี้ค่ะ อุ้ย ถ้าเกิดว่าไม่จะเป็นยังไงถ้าเกิดเราไม่พาคุณ
คุณคุณแม่ไปที่วัด เขาอาจจะตายเร็วๆนี้ก็ได้ เพราะว่าโดนมาเกือบสิบปีแล้วอะ ทำไมอะ แม่กินยาตาย มันยังไม่สะใจเขาเหรอ เขาจะเอาให้ตายเลยอะ เขาบอกว่า เขาจะทรมานใช่ไหม
มานก่อนตาย ให้ทรมานก่อนตาย ถ้าถ้าวันนี้คือเราพาไป
ไปวันนี้เลยเนี่ยไปได้ใช่ไหม
ไปได้ใช่ไหม ว่างค่ะต้องไปค่ะถ้าปู่ให้ไปเราต้องไป อันนี้คือปู่
ปู่ให้หนูพาเขาไปไหม ถ้าอย่างนั้นเราให้ทีมงานเราพาไป ให้พาไปค่ะ
คุณอยากจะถามอะไรอีกไหมหรืออยากจะไปลองทำดู อะตัว
ตัวหนูด้วยคือจะไม่ได้โดนแบบคุณแม่เข้า เป็นยังไงฮะ
แต่คืออ่ามีมีวิญญาณมาเหมือนทำทำแบบมาหลับนอนด้วยอะค่ะ
แล้วหนูก็ไปเสิร์ชในเน็ตนะคะหาวิธีหาวิธีแก้
ก็ไปเจอเกี่ยวกับศัยศาสตร์จอมขมังเวทเทพหน้าทองหนูก็ไปโดนเขาหลอก
ก็เหมือนโดนลวนลามแต่หนูขยับตัวไม่ได้เขาเหมือนเอาของของไม่ดี
ของกามลามกใส่ทุกอย่างเลยพอหลังจากกลับไปหนูจะฝันเกี่ยวกับพวกนี้หมดเลย
แล้วก็มีผีมา มาลวนลามตอนเวลาหลับ
ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหม เป็นค่ะ

อืมสัมภเวสีอะค่ะ
ไม่แล้วแล้วตัวตัวลูกสาวนี้ไปโดนได้ยังไง

แต่เห็นว่าเป็นผู้ชายแต่ไม่รู้ประวัติเขา
โซ่ความหวังเรียนไง

เหมือนกับแบบมีอะไรโดนจิตโดนใจให้ลงไปสัก
แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่จอมขมังเวทสัก

ที่ตอนนี้โดนโดนตำรวจจับค่ะ

ก็เลยให้เขาแบบยอมให้เขาทำให้ศักดิ์

คือคุณแม่ของคุณกีต้าเนี่ยนะฮะ

คุณกีต้าเนี่ยครับก็เลยพาคุณแม่เนี่ย

ปรากฏว่าพอพาไปเสร็จปุ๊บคุณกีต้ากับถวยเทพหน้าทอง
คนนั้นทำมนต์ดำใส่ด้วย
ก็เลยตอนนี้จากแม่คนเดียวกลายเป็นลูก

ตัวลูกสาวเองก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย

มานานยังตัวเอง ประมาณสอง

ณวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ค่ะจะมาเฉพาะตอนหลับ

โทษนะครับบ้านคุณนี่อยู่กันเป็นยังไง

จากเมื่อก่อนเคยมีกันก็ทุกวันก็ไม่
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเคยมีกินมีอะไรทุกอย่าง

นานไหมกว่าเขาจะดีขึ้นนะลูก

ที่เคยเคยเห็นมาแรงกว่านี้อีกนะ

แรงกว่านี้ คือ แรงกว่านี้ค่ะ ยังเบา
ที่จะเป็นเนี่ยคือเหมือนกับวิญญาณมาเข้า
หรือว่าเขาจะมีอาการเกิดขึ้นมาเอง
มีมาเข้าด้วยแล้วก็เขาจะเหมือนมามาบางทีมาหนักไหล่มาเหยียบไหล่
แล้วก็มาทำหลังชาแล้วก็เหมือนมีอะไรมาทิ่ม
แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาอีกไหม ไม่ค่ะ
หนูไม่ คุณแม่ตอนนี้หนักอยู่ไหม
แม่ติ๋มครับ หนักบ่ามาอีกแล้วเหรอฮะ
เขามาอีกแล้วเหรอ หัวชา เขามา เขามาอีกแล้วเหรอ
มันเยาะเย้ยไง มึงจะพามันไปใช่ไหมล่ะ
ก็จะได้หายไงเรา ไม่ดีเหรอ กูไม่ให้มัน หาย กูไม่ ให้มันหาย ไม่ใช่อัน นี้เข้าแล้วค่ะ เออ

ทรมานทำไมไม่กลัวบาปเหรอ ไม่กลัวบาปเหรอ
รู้ไหมว่าบาปเนี่ย ฮะ ไปแกล้งเขาทำไม
ไม่สงสารเขาเหรอ เออไปแกล้งเขาทำไมไหนบอกผมสิ

ถ้าเกิดจะทำยังไงแล้วคุณถึงจะไปอะบอกสิ
ถึงจะได้จบไปจะได้แบบไม่ต้องมีเวรมีกรรมเนี่ย

จริงคือไม่ได้แย่งคือคุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานกัน

ทำแล้วเหรอ ใช่ค่ะแล้วก็ทำของ

คนอื่นดีๆมีตั้งเยอะนะคะคุณน้า เอาไหมจบจบกับ
กับแม่ติ๋มได้ไหม

เพราะตอนนี้คุณพ่อเขาก็ทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ได้ไหม แหวว แหววเว้ย คุณแหววคุณแหววนิ่งอีกแล้ว ออกไปหรือยัง
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเข้าเข้าออกออก

หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน

อันนี้ออกแล้ว อ้าว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็น่าจะเดินทางไปที่ตราดนะครับไปด้วยกันทั้งสองคนเลยคุณจะได้ไปแก้ด้วย นะฮะ ใช่
ปู่ว่ายังไงลูกปู่ให้ช่วยเขาไหม

ให้ช่วยเขาเถอะ เขาน่าสงสารมาก

เลย พอรถเลิศเขาก็ขายไปหมด

ก็เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เพราะว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันมันไม่มีอะไรมาพิสูจน์ได้
ท่านผู้ชมฮะใครจะหาว่างมงายหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้จะพูดยังไง
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่สิ่งหนึ่งรายการของเราจะลองพิสูจน์กันดู ว่าเมื่อเขาไปแล้วเนี่ย จะหายหรือเปล่า
ครับเพราะทั้งสองท่านเนี่ยเป็นแม่ลูกแล้วก็โดนเหมือนกับโดนคุณไสยโดนมนต์ดำทำให้ชีวิตของแม่ติ๋มเองเนี่ยต้องเป็นแบบนี้มาเป็นสิบปีนะฮะ
ส่วนตัวลูกสาวคือน้องกีต้าเองเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าโดนคุณไสยมานะครับหลายปีแล้วเหมือนกัน เนี่ยนะครับก็ก็ก็หวังว่าจะช่วยได้ในครั้งนี้นะครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากแต่รายการของเราจะติดตามไปเรื่อยๆนะฮะว่าเรื่องราวนี้จะจบลงตรงไหน นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ